ว่าคุณป้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

คือคนร้ายบอกยืมตังค์สองร้อยสิ
ซื้อปลาลืมเอากระเป๋าเงินมา
ปรากฏว่าคุณป้าไม่รู้คิดยังไงหรือโดนอะไร
นี่ตังค์เยอะเลยอยู่ในนี้ตังค์เยอะเลย

โชว์เขาทำไมตอนแรกบอกไม่ให้
เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีครับ
หน้าตลาดปลาตะบนตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
คุณป้าอ้อมจิตอายุห้าสิบห้าเป็นแม่ค้า
ขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเล่าบอกว่า
เมื่อเช้านี้เนี่ยเข็นรถมาจอดตรงนี้จะ

ผู้ชายทุ่มท้วมมาขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ

ขอยืมเงินสองร้อยสิจะเอาไปจ่ายค่าปลา
พอดีกระเป๋าตังค์ผมหายนะครับ

สักพักคนร้ายเดินเข้ามาใกล้

ถ้าอย่างนั้น แล้วบอกว่า
นี่นะเธอในนี้เนี่ย

เอ้า บอกหมดเลย

งั้นเอามาให้หมดเลยก็แล้วกัน

คือป้าบอกป้ามึนงงคุณผู้ชมยังไงเนี่ย

เอาคุณป้าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แล้วเสร็จแล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่มีแล้วเสร็จแล้วเขาก็เดินอ้อมมาอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่รู้ยังไงอะไรโดนใจหนูไปหยิบกระเป๋าตังค์ที่หนูเอาไว้ทอนเนี่ยมีอยู่สองพันหนูก็เปิดกระเป๋าให้เขาดูแล้วเขาบอกงั้นสองพันพี่ไปหมดเลยว่าอย่างเงี้ย

แล้วเอาให้เขาหมดเลย นะคะ ครับ